ซอมบี้ยังคงล่าอย่างไม่หยุดยั้ง
มนุษย์ที่เหลือก็รอดแบบบ้าคลั่ง

ทำให้พวกเขาต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อครอบครัว
ห้า ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มตรง